เรื่องนี้เอามาให้ถกกันถกกันแสดงความคิดเห็นกันได้คุณสองคนด้วยนะคะ
ถ้ามีภาพทั้งพระสงฆ์ทั้งเนรกำลังล้อมวงนั่งปิ้งย่างหมูกระทะ
มันดี เดี๋ยวก็ดนตรีนั่นคือพระท่านฟังหรือว่าเป็นเสียงเพลงคลอมาเฉย เออก็น่าจะเป็นคนตัด ต่อคลิปแล้วใช้เพลงมาจากคลิปเออเมื่อกี้นี้ขวัญก็ขออภัยด้วยในการใช้ศัพท์แสงผิดนะคะคือเขาเรียกว่าฉันเนาะ พระสงฆ์นะต้อง ฉัน ฉันแบบนี้ค่ะล้อมวงค่ะ เพลง จากคลิปเพลง จากคลิปๆอ๋อเพลงจากคลิป ครับ ฉันอืม ค่ะอาค่ะ
มันเกิดเสียงแตกของแบบนี้จริงๆนะมันจะมีสองฝั่งสองมุมนะที่เขามอง กัน ใช่
บางกลุ่มมองว่าเฮ้ยไม่เหมาะสมละไม่ได้ละ
แต่บางกลุ่มก็มองว่าก็ไม่เป็นไรมันก็เหมือนฉันเพลนปก
ติ เพียงแต่สิ่งนั้นกลายมาเป็นจากอาหารเนาะที่เป็นจานๆกันก็กลายมาเป็นหมูกระทะนั่นเองนะคะ โอ้งานนี้ อืม
ผู้โพสต์ว่าเป็นภาพพระสงฆ์และสามเณรนั่งล้อมวงฉันหมูกระทะแบบอร่อยอร่อยเขาบอกอยู่ที่ศาลาวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดหนองคายค่ะ
เอาจริงญาติโยมนั่นแหละนำมาถวายแต่อย่างที่ขวัญบอก
แบบนี้มักจะมีโลกโซเชียลมักจะมีสองฝ่ายเสมอนะคะ
บางคนมองว่าการฉันหมูกระทะผิดวินัยสงฆ์ไหมสถานเบาผิดแบบเบาๆอะ
อ๋อรอผิดด้วยเหรอ อ๋อ เออไม่รู้สิเขาบอกแบบนี้ เขาให้เหตุผลว่า
เพราะพระพุทธเจ้าบรรยัติว่าห้ามพิสุหุงต้มอาหารด้วยตัวเองไง
อ๋อคือต้องให้ชาวบ้านถวาย เออนะ
บางคนมองแบบนี้แต่บางคนมองว่าไม่ผิดหรอกท่านจะผิดได้ยังไง
ในเมื่อญาติโยมเองเนี่ยแหละนำมาถวาย ค่ะ
เมื่อท่านฉันเนี่ยเอ้าก็ไม่น่าจะผิดนะ
เพราะไม่ได้ไปซื้อไปอะไรมา แล้วท่านก็ฉันอยู่ในวัดด้วย
ไม่ได้ไปทานตามร้านอาหาร ต้องมองว่าที่มาของหมูกระทะ
ชาวบ้านถวายใช่ไหม แต่เวลาก่อนจะกิน ญาติโยมถวาย ค่ะ
ต้องต้มเอง ต้องย่างเอง ทำเองแต่ก็มีนะคะมีอีกกลุ่มนึง
กลุ่มเขามองว่าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ไหมล่ะ
ถ้าจะถวายแบบนี้คนที่ถวายก็ต้องปิ้งต้องย่างต้องต้มให้ท่านด้วย
ย่างมาให้เลยทำให้เสร็จสับเลย เออเนอะอะก็ก็แล้วแต่